ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่เฉื่อยเถิดเทิงค่ะ
ตลกชื่อดังที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปอดระยะสุดท้าย
พี่เฉื่อยจากไปด้วยวัย ห้าสิบเก้า ปีนะคะท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัวและเพื่อนๆค่ะ
เมื่อวานนี้ช่วงเวลา สิบหก นาฬิกาค่ะที่ศาลาหนึ่งวัดลาดประเขา
มีการจัดพิธีรดน้ำศพณเฉื่อยเถิดเทิง
วันแรกนะคะบรรยากาศในงานก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
มีทั้งครอบครัวญาติแล้วก็เพื่อนร่วมสถาบันโรงเรียนอำนวยสินนะคะ
พี่น้องเดินทางกันมาร่วมไว้อาลัยกันอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็จะมีการสวดอภิษฐรรมเจ็ดวันค่ะ
สำหรับงานนี้ค่ะทางญาติได้ขอความร่วมมือไม่อนุญาตให้บันทึกภาพนะคะ
เนื่องจากว่าเป็นความประสงค์ของน้าเฉื่อยที่ได้สั่งเสียเอาไว้ก่อนจากไป
นั่นเองค่ะทั้งนี้นะคะในงานก็ยังมีหนึ่งในเพื่อนสนิทของน้าเฉื่อย
อย่างปากิ๊กเกียรติกิจเจริญค่ะก็เป็นตัวแทนให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะฮะ
บอกว่ายอมรับเลยพอรู้ข่าวเสียใจมาก
ในฐานะที่เขาก็เป็นเพื่อนสนิทคนนึงที่ร่วมงานกันมาอย่างเนิ่นนานนะคะ
ส่วนตัวปากิ๊กบอกว่ารู้นะคะว่าพี่เฉื่อยป่วยอยู่
เพื่อนก็พยายามติดต่อโทรหาจะไปเยี่ยมเยี่ยนตามภาษาเพื่อนนะคะ
แต่ว่าพี่เฉื่อยเนี่ยไม่อยากให้ใครเป็นห่วงไม่อยากให้รู้สึกว่าแกเป็นภาระของใคร
ในวันนี้เพื่อนไปสบายแล้วก็อยากจะให้จดจำเฉื่อยเถิดเทิงคนนี้นะคะ
ว่าเขาเป็นคนเงียบเจอหน้าก็ยิ้มไม่ได้ยุ่งวุ่นวายสูงสิงกับใคร
สิ่งสุดท้ายที่อยากจะบอกเพื่อนก็คือมึงโชคดีละเดี๋ยวเราไปฟังเสียงป๋ากิ๊กเปิดใจกันค่ะ
เขาก็สั่งเสียเอาไว้เนอะจำภาพเฉยว่าเป็นคนเงียบๆยิ้มยิ้มเจอหน้าแล้วก็ยิ้มยิ้ม ไม่ยุ่งกับใครแต่ใครก็จะมายุ่งกับฉัน หลายคนก็ยังจดจำผล
งานของพี่เฉื่อยเถิดเทิงกันได้นะคะในหลายรายการนะหน้านิ่งๆแต่ว่าออกมากี่ฉากก็ฮาทุกๆครั้งเลยนะคะ
นะคะก็ไปร่วมไว้อะไรกันได้นะคะที่วัดลาดประเขา
แล้วก็ศพจะเผาวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้นั่นเองนะคะ